ต้องบอกว่าโควิดรอบที่แล้วมือที่กายหน้าผากอยู่เนี่ย
ยังไม่ทันลงมาดีเลยรอบใหม่ก็มาอีกแล้วนะคุณผู้ชมนะ
แล้วบอกเลยว่าธุรกิจจากรอบแรกเนี่ย
หลายร้านค้าได้รับผลกระทบรวมไปถึงธุรกิจของดารงดาราก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะคะ
ธุรกิจร้านอาหารซีฟู้ดของพี่เคลลี่ธนพัฒน์ค่ะเซอยู่เหมือนกัน
เปิดไปเมื่อช่วงต้นปีล่าสุดก็ต้องปิดลงกระทันหัน
ส่วนอีกหนึ่งธุรกิจของพี่เคลลี่ที่เป็นธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงาม
เห็นว่าต้องหันมาพึ่งช่องทางออนไลน์ไปก่อนค่ะ
ส่วนข่าวที่พี่เคลลี่ออกมารับงานเล่นละครต่างช่องนะคะเจ้าตัวยืนยันเลยว่าไม่ได้มีปัญหากับวิกหมอชิตนะคะอยู่กันมาตั้งสิบปีแล้วค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหมดสัญญาไปนานมากแล้วตอนนี้อยู่ด้วยสัญญาใจล้วนๆค่ะ ได้คุยกับช่องเจ็ดไว้ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ผมไม่ได้เซ็นสัญญากับช่องเจ็ดแต่เราอยู่ด้วยกันมานานมากครับอยู่ด้วยกันจนเป็นครอบครัวเดียวกันคือเราเราก็รักช่องเจ็ดอยู่ด้วยกันมาสิบกว่าปี เป็นสัญญาใจถ้าช่วงที่จังหวะที่เราว่าง
เผื่อมีอะไรเข้ามาจริงก็ได้แจ้งผู้ใหญ่ไปก่อนแล้วครับ
ก็ต้องรอติดตามผลงานของพี่เคลลี่ต่อไปนะคะ